และช่วงนี้นะคะเรามีกิจกรรมดีค่ะ
เพื่อให้คุณผู้ชมนะคะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ในการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ร่วมกับหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
และบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยค่ะ
ร่วมส่งภาพเพื่อแสดงความอาลัย
และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
โดยส่งภาพเป็นสีขาวดำย้ำว่าเป็นสีขาวดำนะคะ
ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการแสดงความอาลัย
ในมุมมองของคุณผู้ชมแต่ละคนค่ะ
จากนั้นนะคะก็ส่งมาที่เว็บไซต์

ตามที่ปรากฏบนหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ
โดยแต่ละท่านนะครับสามารถส่งภาพมาได้

กำหนดรับภาพตั้งแต่วันนี้
ไปถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน

เพื่อให้ทางทีมงานได้เข้าไปดูได้นะคะ
และที่สำคัญคือต้องรอจนกว่าจะเกิดการกดไลค์
เพื่อยืนยันว่าภาพของคุณผู้ชม

คนที่จะกดไลค์คุณผู้ชมก็คือ
ถึงจะเป็นการยืนยันว่าคุณผู้ชม

ภาพทั้งหมดค่ะทีมงานจะรวบรวม

หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
ระหว่างวันที่ หก ธันวาคม
ถึง แปด มกราคมปีหน้าค่ะ

ช่วงนี้หลายท่านก็มีภาพ

แล้วก็อยากจะสื่อถึงเรื่องของ
การร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุญเดชนะครับ

เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมแห่งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ครับ